สาวคนนี้เขาไปร้องร้องตำรวจแล้วร้องสื่อด้วย
บอกว่าถูกกลุ่มชายชะกันอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจ
คลุมหัวเธอเอาตัวขึ้นรถ
แล้วพยายามจะเรียกค่าไถ่ตลอดเวลาที่อยู่ในรถ
ถูกล็อกเอาไว้เอาปืนจ่อหัว

แล้วคุณรู้ไหมระยะเวลาที่เธอถูกคุมตัวเอาไว้นะคะ
ชั่วโมง ไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำ โอ้โห
แล้วบอกให้เธอโทรหาลูกสาวเพื่อเอาเงินมาไถ่ตัวสามแสนบาทค่ะ

คุณพัชรีเป็นผู้เสียหายแล้วเปิดเผยเรื่องนี้กับผู้สื่อข่าวค่ะ
บอกว่าช่วงเช้าวันเกิดเหตุ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
ตัวเธอขี่มอเตอร์ไซค์พาหลานไปส่งโรงเรียน
ก็เป็นปกติของเธอไม่มีอะไร
ระหว่างทางวันนั้นกลับกลับบ้านมาก่อนจะถึงบ้าน
อยู่ในหมู่บ้านที่ตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองประจวบคิริขันค่ะ
มีชายชะกันสี่คนขับรถเก่งตามกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมนี่นี่รถเก๋งฮอนด้าสีขาวไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แต่ที่บริเวณกระจกด้านหลังรถติดสติ๊กเกอร์ตาโล่
แต่คุณผู้ชมการติดสติ๊กเกอร์ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเป็นตำรวจนะคะ
อ่าขับสวนทางมาปาดหน้าให้เธอหยุดรถ
อ้างตัวบอกว่าเป็นตำรวจใช้ผ้าคุมหัว
แล้วก็เอาตัวขึ้นรถไม่กล้าขัดขืนเธอก็ต้องยอมค่ะ
ตอนคุมตัวอยู่ในรถเนี่ยเธอถูกปืนเจาะหัวล็อกแขนเอาไว้ตลอดเวลา

คนร้ายเนี่ยมีลักษณะการหลุดปากเรียกชื่อกันว่าแงะแงะ
แล้วอ้างกันว่าเป็นตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ติดตามขบวนการค้ายาเสพติด
มีผู้ต้องหารายหนึ่งเนี่ยที่ถูกจับมาแล้วซัดทอดมาถึงเธอ
บอกว่าถ้าไม่เอาเงินสามแสนบาทมาถ่ายตัว
เดี๋ยวจะส่งต่อให้ส่วนกลางดำเนินคดี
กลุ่มคนร้ายโทรศัพท์และให้คุยกับลูกสาว
เธอก็สงสัยว่าเอาเบอร์ลูกสาวมาได้ยังไง
ก็บอกเลยว่างั้นเธอก็คุยกับลูกแล้วให้ลูกเอาเงินมาถ่ายตัวเธอ
ลูกสาวบอกมีคนเลี้ยงวัวมาบอกว่าแม่ถูกนำตัวขึ้นรถเก๋งไป
ตอนเย็นมีโทรศัพท์จากตำรวจที่บอกว่าชื่อแงะ
เธอบอกว่าจำได้นะว่าเสียงเป็นคนรู้จักคนคุ้นเคยกับแฟนเก่า
โทรมาบอกว่าแม่ถูกตำรวจจับไป
จากนั้นไม่นานก็มีคนโทรมาแล้วแม่บอกว่าให้เอาเงินไปถ่ายตัว
ตกใจไม่รู้จะหาเงินจากไหนต่อรองเหลือสองแสน
แล้วก็ให้ญาติรวบรวมเงินไปถ่ายตัวแม่
คุณพัชรีผู้เสียหายยังบอกว่าเชื่อว่าคนร้ายเป็นคนใกล้ตัว
รู้ความเคลื่อนไหวรู้ทางเข้าออกและมาดูลาดเหลาไว้ก่อนแล้ว
เพราะดูจากกล้องมูลจรปิดรอบหมู่บ้าน
จับภาพคนร้ายเอาไว้ได้สี่จุดค่ะ
ที่สังเกตได้คือคนขับจะใส่หมวกแก๊ป
อีกสามคนใส่แมสปิดบังใบหน้า
คนร้ายเนี่ยนัดแนะให้นำเงินค่าไถ่เนี่ยไปวางไว้ที่บริเวณป้ายบอกทางค่ะที่หาดว่าขาว

เธอบอกเธอไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้กินข้าว
แล้วไม่ได้กินน้ำคนร้ายใจดำกับเธอมากค่ะ บอกว่า
เดี๋ยวพี่ไปถอดไอ้โม่งเองนะ
แล้วก็มือมือไปแกะเอง
เพราะว่า เราก็คิดว่าสัจจะมันจะมีในหมู่โจรไหมนะอะไรแบบนี้นะ

เราจะขอความช่วยเหลือเพราะว่าโทรศัพท์เราก็ไม่มีแล้ว

เราไม่ได้ทำทำความผิดอะไรแบบนี้เราต้องมานั่งเป็นหนี้อีกอะไรเนี้ยมาจับเราเพื่อ
ตำรวจนะครับเพื่อจะให้เอาผิดกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุนะฮะเพราะเชื่อว่าน่าจะมีคนอยู่
หลังในการลักพาตัวเธอไปเรียกค่าไถ่อย่างแน่นอน ขณะเดียวกัน
คงต้องรอการตรวจสอบจากทางเจ้าหน้าที่ด้วย เดี๋ยวถ้ามีความ ใช่ค่ะ
คืบหน้ามีคำชี้แจงอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไป
รถคันนี้สติกเกอร์ที่ติดแบบนี้ ใช่ตำรวจหรือไม่รอการ ค่ะ